เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของคุณแม่ลูกสองและลูกยังเล็กอยู่เลยนะคะ

เรียกแท็กซี่ครับให้ลูกขึ้นไปก่อน
แม่ก็พับเก้าอุ้งเก้าอี้แบบรถเข็นของลูกอะค่ะ

ทุบกระจกโชเฟอร์แท็กซี่
แล้วก็จะทำร้ายร่างกายแม่บอกตกใจมาก
แล้วลูกเล็กที่นั่งอยู่ในรถแท็กซี่ก็ร้องกันใหญ่เลยนะคะ

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะจะได้ยินเสียงร้องก็คือเป็นเสียงเด็กอะนะคะ

ตัวแม่เด็กเขาก็พยายามจะห้ามเขาก็ตกใจ

อยู่ดีผู้ชายคนนี้เห็นไหมจะทำร้ายโชเฟอร์แท็กซี่

แต่ว่าลูกสองคนอยู่ในรถแท็กซี่

คุณแม่บอกว่าลูกเธออยู่ในรถสองคน
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบห้านาฬิกาสิบนาที สิบเก้า กุมภาพันธ์
ซอยรัชดาพิเศษซอยเจ็ดแยกสิบสามค่ะ
คุณแม่บอกว่าถามหน่อยเถอะคนที่เห็นคลิปนี้

จะดำเนินคดีผู้ชายคนนี้ที่จะไปทำร้ายโชเฟอร์แท็กซี่ได้ไหม

สองคือลูกแม่ที่นั่งอยู่ในรถสองคน
คนหนึ่งเจ็ดขวบคนหนึ่งสองขวบก็ร้องไห้ตกใจ

ตำรวจบอกว่าแม่ไม่ได้เป็นผู้เสียหายโดยตรง
คนที่จะต้องไปแจ้งความคือโชเฟอร์แท็กซี่
ที่กำลังจะถูกทำร้ายแล้วก็ถูกกระชากแบบนี้

เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับเจ้าของโพสต์นะคะ
นางเพลินอายุสามสิบเอ็ดปี
ก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุตามคลิปนี้ค่ะ

ขี่รถจักรยานยนต์มาลงจากรถไปด่าแท็กซี่เลย

มีเด็กอยู่ในรถมีลูกอยู่ในรถ

แม่ก็เลยตัดสินใจเรียกแท็กซี่คันใหม่
แม่กลัวมากเลยไปแจ้งความเอาไว้
แต่อย่างที่เกริ่นไปอะค่ะตำรวจไม่รับแจ้งความ

ตำรวจบอกว่าต้องให้คนขับแท็กซี่มาแจ้งความ
ก็เอาคลิปของเธอไปเป็นหลักฐานนะคะ

เธอก็อยากจะแบบลงบันทึกประจำวันเอาไว้ด้วย

เขาบอกว่าผู้ก่อเหตุไม่ได้เข้ามาทำร้ายหนู

หนูก็เลยติดใจตรงนี้ว่า
หนูก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์

อยู่ในรถคันนั้นที่ผู้ก่อเหตุกำลังทำความผิดอยู่
แล้วลูกหนูสองคน
คนหนึ่งเจ็ดขวบคนหนึ่งสองขวบ
เขาไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
คือเขาร้องไห้อยู่ตลอดเวลาเขามีอาการหวาดภาวะ
คือหนูกลัวว่าเรื่องนี้มันจะมีผลกระทบต่อจิตใจของลูกอะค่ะ
คือคุณแม่บอกว่าลูกยังหวาดภาวะอยู่เลยนะคะ

แต่ด้วยความที่เป็นเด็กแล้วเห็นเหตุการณ์แบบนี้
เด็กกลัวจากที่เห็นในคลิปคือเด็กร้องไห้ตลอด
จนทุกวันนี้เด็กก็ยังมีอาการหวาดภาวะอยู่
สุดท้ายช่วงเย็นเมื่อวานโชเฟอร์แท็กซี่ไปแจ้งความค่ะ
นายวิชัยแก้วใสอายุสี่สิบสองปี
ไปแจ้งความที่สอนอห้วยขวางนะคะ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับคนที่มาก่อเหตุ
คนที่มาก่อเหตุชื่อว่านายนัทธพลแน่นอุดรอายุสามสิบห้าปี
มีอาชีพรับจ้างถามว่าทำไมนายนัทพลถึงมาก่อเหตุแบบนี้
โชเฟอร์แท็กซี่บอกว่าอยู่ดีนายนัทพลมาด่า

มาด่ามาทุบรถเปิดประตูรถจะทำร้าย
โฟเฟอร์แท็กซี่บอกผมไม่ได้ตอบโต้เลยนะ
แต่ตอนแรกที่ไม่ได้ไปแจ้งความเพราะกังวลใจไม่อยากจะมีเรื่อง
ก็แค่ฟกช้ำเล็กน้อยอยากจะทำมาหากินแล้วก็ให้มันผ่านไป
แต่พอรู้ข่าวว่าแม่ของเด็กไม่สบายใจก็เลยไปแจ้งความให้
อย่างน้อยจะได้เตือนนายนัทพลว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใคร
โชเฟอร์แท็กซี่บอกตอนแรกอาจจะเออช่างมันไม่เอาเรื่องทำมาหากินดีกว่า
แต่ก็อยากจะช่วยคุณแม่และลูกที่เขายังกังวลใจอยู่นะคะ
ทีนี้ค่ะตัวคุณแม่เองก็ไปสอนอห้วยขวางเหมือนกัน
ตำรวจนำตัวนายนัทพลผู้ก่อเหตุมาคุยค่ะ
มาถึงปุ๊บคุณผู้ชมน่าจะพอเดาได้ว่าเขาจะทำยังไง

ไหว้สวยเลยค่ะนี่ ไหว้สวยนะคะครับยอมรับว่าตอนเกิดเหตุเมาเหล้า ไหว้ไปแล้วเมื่อกี้ เมา
กำลังจะไปซื้อเหล้าที่ร้านมาเจอแท็กซี่
กำลังจอดรถรับผู้โดยสารแล้วไม่ยอมเปิดไฟเลยโมโห
เหตุผลแค่นี้เลยค่ะเขาบอกว่าเสียใจและขอโทษ

ครับผม เมาครับ แล้วทำไมถึงไปทำกับเขารุนแรงขนาดนั้นนะครับ อืมมันก็ไม่ได้อะไรครับ เมาเฉยๆครับ แล้วเรารู้ไหมที่ทำลงไปเนี่ยรู้ตัวไหมครับ ครับมารู้ตอนที่หลังครับผม รู้ตอนที่ทำ รู้จากที่ไหนครับ
เสร็จทะเลาะกันเสร็จแล้วล่ะครับผม ได้คุยกับคนขับแท็กซี่หรือยัง ยังเลยครับ ที่เราทำไปเมาคือไป โอ้ย
ถีบไปตีไปต่อยเขาตอนนั้นเขาห้ามแล้ว
ถึงยังทำอีกเหรอครับ ครับผมก็เออ ฮะ อารมณ์ชั่ววูบครับผม เออเขาห้ามแล้วเราก็ยังอารมณ์ชั่ววูบอยู่เหรอ ใช่ครับ ไปกินเหล้ามาจากที่
กินอยู่ที่ในซอยนั่นแหละครับ

เราอยากขอโทษคนขับแท็กซี่ ครับผม ครับอยากขอโทษครับ จะขอโทษว่ายังไงครับ นี่นะคะ

เจอตัวแล้วดำเนินคดีสามข้อหาทำร้ายร่างกายทำให้
ผู้อื่นตกใจกลัวและเมาสุราก่อความวุ่นวาย
สาเหตุอย่างเดียวเลยคือเมาเหล้า
คือคุณแม่ของน้องเขากังวลว่าถ้าแท็กซี่ไม่เอาเรื่องไม่เอาราว

นายคนนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ใช่ค่ะจริงแล้วก็แจ้งความเอาไว้ก็ดีนะคะ
จะไม่ไปก่อเหตุอะไรแบบนี้กับคนอื่น